ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ที โอ ที ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจ
ว่าจะมีผู้สนใจเข้าร่วมในครั้งนี้ประมาณสิบราย
ล่าสุดผู้บริหารทีโอทีก็ได้ประกาศสัญหาคู่ค้าในการให้บริการ
รายเก่าและรายใหม่ให้ความสนใจประมาณ สิบ ราย
ในเบื้องต้นนะครับมีมีห้าลายนะครับที่แสดงเจตจำนงในการเข้า เข้ารับฟัง
โดยผู้มีอำนาจหรือว่าผู้รับมอบอำนาจจากกรรมการ
ผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทสามารถเข้ารับเอกสารได้
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กุมภาพันธ์
เพื่อให้แต่ละบริษัทยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับแผนธุรกิจ

คาดว่าจะสามารถพิจารณาคัดเลือกคู่ค้าได้
ภายใน หกสิบ วัน หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
แล้วก็จะสามารถเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการได้
ภายในไตรมาสสี่ของปีนี้ครับ